ยังครับยังยังไม่คุยแต่ผมแต่ผมตัดสินใจแล้วแค่นั้นเองครับ
ยังยังมียืนยันในในสิ่งที่ตัวเองคิดครับ

แต่โสดจริงๆสนิทก็เป็นปีครับ
น้องการผ่าน Facebook ครับ ผ่าน Facebook เพื่อนแชร์ครับ

เพราะน้องเขาพ่อเป็นเป็นคนเป็นอ่าเป็นห่วงครับแล้วก็รัก
เขามาก อืม อืมและให้เกียรติน้องไม่ไม่ไม่ถามในไม่ถามใน